ไปดูที่แขวงบางบำรุเขตบางพลัดกรุงเทพมหานครกันบ้างนะครับ
ก็หัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนาก็คือนางสาวกัญจนาศิลปะอาชา
เดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่แปด
เต็นต์ข้างอาคารชุดคอมมอนเวลต์แขวงบางบำรุเขตบางพลัดนะครับ
แล้วก็ที่เห็นว่าเดินทางมากับใครคือเดินทางมากับน้องแคทนะครับ
แคทเป็นบุตรสาวบุญธรรมซึ่งเป็นผู้พิการ
น้องแคทก็คือนางสาววันวิพาถาดทองนะครับ
ก็ทั้งสองคนทั้งสองคนก็ได้เดินทางมาจากบ้านพัก
เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากหน่วยเลือกตั้งนี้เลย
ทันทีที่มาถึงก็ทักทายสื่อมวลชนแล้วครับ
ก่อนจะตรวจสอบรายชื่อแล้วก็รับบัตรเข้าคูหาในการเลือกตั้ง
โดยหลังจากที่เข้าไปเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทางสื่อก็ขอสัมภาษณ์หัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
หัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนาอย่างนางสาวกัญจนา
ก็คือผู้ที่อาจจะเป็นคนใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกนะครับ
เกี่ยงว่าคุณเพิ่งจะอายุสิบแปดหรือเปล่า
แต่คุณไม่ได้เลือกตั้งมาตั้งแต่แปดปีที่แล้ว
คุณมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกนี้ได้นะครับ
ขอให้ออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะ
เพราะถือว่าเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกในรอบแปดปี
มีความสำคัญมากอีกครั้งในประวัติศาสตร์การเมืองไทย
ส่วนกรณีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชองค์การเมื่อคืนนี้
นางสาวกัญจนาเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดี
ในหลวงราชการที่สิบออกมาเตือนให้คนไทยเลือกคนดี
เข้ามาบริหารประเทศเพื่อให้บ้านเมืองมีความสงบสุขนะครับ
แล้วก็บอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ขอให้ออกมาใช้สิทธิ์กัน
เพราะว่าเราจะได้คนที่จะบริการประเทศให้บริการประเทศนะครับ
อันนี้เป็นคำพูดของนางสาวกัญชนา